มาพูดถึงวงการตลกกันบ้างต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าเป็นวิกฤตของตลกเลย

ด้านอดีตนายกสมาคมอย่างคุณหยองลูกหยีเนี่ยก็ออกมาประกาศลาออกไปแล้วนะ
เพราะว่าหันไปผันตัวไปเล่นการเมืองนะคะ
ก็เลยได้ตลกรุ่นน้องอย่างโอบะเสียงเหน่อมารักษาการแทน
ล่าสุดเลยมีการจับกลุ่มประชุมวิสามันแก้วิกฤตตลกตกอับเศรษฐกิจตกสะเก็ด
ไม่มีที่ทำมาหากินเพราะขนาดว่าที่ตั้งสมาคมเองเนี่ยนะยังปล่อยให้รกร้างเลย

โดยเจ้าตัวก็บอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะคะจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ค่ะ
เพราะเราอายุน้อยสุดประสบการณ์หน้าที่การงานเราน้อยสุดเรากดดัน
แต่ผมก็ได้ตลกรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นพี่คอยผลักดันคอยให้กำลังใจ
ผมก็บอกว่าเรื่องอนาคตผมยังไม่ได้คิดว่าผมจะต้องลงนายกต่อหรือเปล่า
เพียงแต่ว่าผมต้องการทำหน้าที่รักษาการให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
คือช่วยกันห้าทางออกให้พวกเขาดีกว่า นะฮะตอนนี้ตลกหนึ่งคาเฟ่ไม่มีเล่น
ร้านอาหารต่างจังหวัดไม่มีสามวีดีโอไม่มีก็ต้องอาศัยตลกที่มีชื่อเสียง
เขาบางที่เขาโยนงานมาบ้างเพราะว่าพี่มัมมีโครงการจะ บังไฟฟิล์มจะสร้างหนัง
แล้วก็อยากได้นักแสดงนักแสดงที่เป็นตลกจริงทั้งหมดทุกคนเล่นหนังของแก
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะเลือกตั้งนายกสมาคมตลกนะคะ
และก็พูดถึงตลกแล้วหลายคนจะต้องนึกถึง อาชีเสียงหล่อไงคะคุณ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยอาชีหายหน้าหายตาไปนานมากเลย
ล่าสุดนะเจอกับอาชีนะคะพร้อมกับเพื่อนๆนักแสดงก็คือนักแสดงตลกที่มาร่วมงานสมาคมศิลปินตลก
ซึ่งอาฉีก็บอกว่าคือมันเกิดวิกฤตในวงการตลกจริง
จากที่เคยเล่นร้านหมูกระทะได้วันละห้าร้อยอะตอนนี้ร้านหมูกระทะเองอะยังไม่มีลูกค้าเลย
ก็เลยทำให้ตลกเนี่ยไม่มีงานทำไปด้วยก็ต้องหนีตายไปขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแทนนั่นแหละจ้า
ก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเล็กน้อยครับอยู่แถวบางใหญ่
ยังได้ใช้เสียงหล่ออยู่ไหมคะอาชีเสียงหล่อ มันมันก็ไม่จะ
บางครั้งก็ไม่ได้ใช้บางครั้งก็ใช้บ้าง

งานแสดงก็อยู่กับคุณอาฉลองภักดีวิจิต
ก็ยังมีอยู่บ้าง ครับปี
ละเรื่องช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตจริง
ช่วงวิกฤตก็ถ้าเกิดผู้ใหญ่มาช่วยเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ถ้ามีงานการอะไรก็เรียกพวกเราไปใช้ดีกว่าพวกเรารับใช้ได้
ถ้ามีงานมีการอะไรก็อย่าลืมนึกถึงตลก